เช้าแบบนี้พาไปร้านโจ๊กใบเตยศรีราชา
เขาบอกว่าเป็นร้านตำนานย่านศรีราชา
ที่ใครก็รู้จักถึงความเด็ดความอร่อย

โจ๊กใส่ไข่เนี่ยคุ้นอยู่
แต่โจ๊กมิกซ์กับก๋วยเตี๋ยว

ไม่เคยเหมือนกันนี่คือร้านโจ๊กใบเตยนะคะ
ตั้งอยู่ถนนศรีราชานครแปดชนบุรี

จะพาไปกินโจ๊กกับก๋วยเตี๋ยว
ร้านนี้เป็นร้านในดวงใจของชาวศรีราชาเขาเลย

ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือโจ๊ก
เขาจะต้มใหม่สดเลยทุกชาม
ก๋วยเตี๋ยวนะคะเขาจะไม่ใช้วิธีการลวกเส้น
แต่เขาจะใช้วิธีการต้มเส้นลงไปในหม้อเลยค่ะคุณ
เมนูในร้านเนี่ยก็จะมีโจ๊กแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
แต่ถ้าใครเลือกไม่ได้ว่าวันนี้ฉันอยากกินโจ๊กหรือก๋วยเตี๋ยว

ก็คุณก็เอาเส้นอะไรคุณก็บอกไป

ที่ร้านจะมีให้เลือกคือหมูกับไก่นะคะ
และที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่น่ากินมาก

เนื้อโจ๊กเขาเนี่ยละเอียดละมุนตุ้นเลยแหละ

ยังไงยังไงได้ยินวันนี้แหละ มันละมุนตุ้นคือมันละมุนมาก ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาร้านโจ๊กเด็ดๆแนะนำเลยร้านนี้เลยนะคะ
โจ๊กใบเตยถูกอร่อยและถูกใจคนศรีราชาเขาอยู่แล้ว
คนต่างถิ่นอยากจะเชิญชวนให้ไปลองชิมกันดู
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าบนโลกนี้มีแต่ของน่าอีทนี่คือชื่อติ๊กต๊อกเขา
เออน่ารักมาก ใช่